แต่ทีนี้มาดูกรณีที่อดีตสาวพีอาร์ไนท์คลับหรูในเมืองพัทยา
ไปร้องขอความเป็นธรรมต่อกองปราบนะคะจากกรณีที่แฟนของเธอเนี่ย
เสียชีวิตนะคะตกจากตึกห้าชั้นเพราะว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ของสพเมืองพัทยา
แต่ผ่านมาสามเดือนแล้วเอ๊ะทำไมคดียังไม่มีความคืบหน้า
เธอก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งทำคดีหน่อยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนางสาวสุนิสาเชิดสกุล
ซึ่งก็เป็นอดีต พี อาร์ ร้านไนท์คลับแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทยา
พัทยานะคะพร้อมด้วยพี่สาวและนาย
รณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ รณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะเดินทางไปที่กองปราบปราม
หลังจากที่ตัวเองเนี่ยถูกแฟนหนุ่มทำร้ายนะคะจนกระทั่งตกตึกห้าชั้นมา
แล้วก็ขอความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าตอนนี้คดียังไม่มีความคืบหน้า
เนื่องจากวันเกิดเหตุ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย
ที่ห้องพี่สาวแต่นายคริสเตียนฟิลิปชองชาร์กเนี่ยนะคะ
เป็นภาพจำลองเหตุการณ์อดีตแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศสของเธอเนี่ย
เข้าใจว่าผู้เสียหายเก็บเสื้อผ้าจะหนีตามผู้ชายคนอื่น
เกิดการหึงหวงขึ้นมาแล้วก็เลยทำร้ายร่างกายกัน
มีการฉุดกระชากบีบคอผู้เสียหายบริเวณริมระเบียง
ทำให้เธอพัดตกลงมาจากชั้นห้าที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่ง
ส่งผลให้กระดูกสันหลังหักขาหักลำไส้ฉีกขาด
แล้วก็ต้องกลายเป็นคนพิการประเภทสามไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เนี่ยนะคะ
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยได้เข้าลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองพัทยา
ในวันเกิดเหตุช่วงเช้าช่วงประมาณเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
แต่ผู้เสียหายเนี่ยยังบาดเจ็บไม่ได้สติอยู่ภายในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ อดีตแฟนหนุ่มเนี่ยมีการแจ้งพนักงานสอบสวนว่าฝ่ายหญิงพลัดตกลงมาเอง
และยังจ่ายเงินช่วยเหลือจำนวน หกพัน บาทให้กับมารดาผู้เสียหายที่โรงพยาบาล นอกจากนี้หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนไม่ได้สอบปากคำผู้เสียหายเลยนะคะ
นายรณรงค์บอกว่าตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็สรุปบอกว่าเนี่ยเป็นการพลัดตกลงมาเองไม่ใช่การถูกทำร้าย
ทำให้ตัวผู้เสียหายไม่มีสิทธิ์จะรับเงินช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม จึงอยากขอให้ตำรวจกองปราบรื้อคดีนี้หน่อย
เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นการทำร้ายร่างกายและตรวจสอบกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยนะคะ
เพราะว่าคดีไม่มีความคืบหน้าเลยก็กลัวว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันไปเกี่ยวพันกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
เธอก็เลยร้องขอความเป็นธรรมด้วยเพราะเธอต้องถึงขั้นกลายเป็นคนพิการเลยนะคะ